ตัวจริงไหมคะเนี่ย อ๋อ
พอดีร่างเขานอนอยู่ฉัน

ความจริงเอาเอามาแค่ครึ่งตัวบนนะ

เดินสายออกรายกงรายการ
เพราะว่าตำนานส้มหยุดของแม่
เป็นเรื่องให้ต้องกลับมาฮอตอีกครั้งหนึ่ง

เอาจริงส้มแม่มีขาหรือเปล่า

เสียงของเธออะมันขาดเป็นช่วงๆ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ไหว้พระกันหรือยัง
หนูไหว้ก่อนนะนะโมตัสซา
แม่จงมาเพียง แม่มายัง

เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะถอดหัวไปคืนนี้
เข้าเรื่องดีกว่าตอนนี้ตำนานส้มหยุดทำไมมันหยุดแม่

ก็เพราะมันอย่างที่เขาเล่นนั่นแหละ
มันเป็นเรื่องที่ฝังหัวตอนเด็ก ค่ะ
อันนี้มันความทรงจำเป็นแบบ

เราไอ้เรื่องนี้เราก็กลัว ว่ามันไม่มีอะไรกั้นแล้วมันหยุดได้ไง
ช่วงนั้นมันสี่ห้าขวบเราก็จำ
แต่ช่วงนั้นเราเริ่มเห็นผีบนบ้านแล้วไง อื

อันนี้แม่พูดจริงใช่ไหมเรื่อง หนูพอวันนั้นมี

แต่เราก็ดูแล้วเอ๊ะมันไม่มีอะไรกั้น
แม่กินส้มที่มันหยุดได้แล้วแม่จะหยุดตัวเองไหมคะเนี่ย
เพราะช่วงนั้นมันเห็นผีเวลาลืมตา มา อ่า
เขายืนดูเราอะไรอย่างเงี้ย
ที่แม่บอกว่าแม่เป็นลูกปีศาจนี่จริงไหมแม่

ลูกปีศาจเกิดวันที่ทะเลฟ้าฝนไม่เป็นใจอะ
เพราะว่า ตอน ตอนตอนตอนออกเนี่ยมันออกวันพายุมา โอ้
แล้วเราอยู่ในตำบลชัยมนตรี

มันก็อยู่ในละแวก ไอ้แหลมตะลุมพุกที่เกิด เหตุนครศรีธรรม
ที่เป็น ใช่ สองพันห้า เนาะ
พายุมาคืนวันที่ยี่สิบห้า

พายุมันก็เริ่มสงบแต่ลมมันก็ยังแรง อืม

แล้วทีนี้เกิดที่นั่นสองวันแม่ก็เอากลับกรุงเทพ ค่ะ

อันนี้แม่รู้ความตั้งแต่ตอนนั้น

ที่บ้านเป็นเรื่องท้อของที่บ้าน เพราะ เพราะที่ บ้านเนี่ย ค่ะ อ๋อเล่า ต่อกัน ฟัง
ลูกเยอะเออเวลากินข้าวเสร็จตอนข้าวเย็นแล้วก็จะเล่าว่าค่ะ
แต่ตอนเด็กๆเนี่ย มันเป็นอย่างนี้มันโดนงูรัดนะพอ
ประวัติแม่เรื่องราวมันเยอะมากจริง
หนูอยากรู้ว่าไอ้ส้มหยุดแล้วมันมาฟิเจอร์ลิ่งกับงูรัดได้ยังไง

เล่าให้คุณมดดำฟังต่อไง ว่า อ๋อ
ว่ามีบันทึกของพ่อด้วย
ว่าตอนเราคลานมันมีงูรัดด้วยบ้านหลังเดียวกันเนี่ย

ไอ้ความทรงจำนี้มันเกิดที่บ้านหลังนี้

แต่มันเป็นห้องแถวไม้เออ ที่ซอยวัด ดงบุญเหล็กนะเอออะ ล่าสุด
บ้านแม่มีผีตัวใหม่แล้วไหมคะเห็นเขาบอกมาเนี่ย
เขาอยู่ของเขาที่นี่นานแล้วแต่เราเพิ่งย้ายมา

เออเขามายังไงแม่เล่าให้ฟังหน่อยสิเขามายังไงเขามาหาแม่ยังไงบ้าง
ก็ตอนเราย้ายมาสักสองสามวันแรกเราก็รู้จักพวกอาจารย์ที่ทำรายการกับเราเยอะ ค่ะ
พวกอาจารย์จิตสัมผัสอะไรเราก็ปรึกษาหลายคน
เปิดคอยเขาดูว่าเช็คหน่อยซิว่าบ้านหลังนี้ดีไหม
แต่แบบมันเป็นสิบหกปีเจ้าของบ้านบอกไม่เคยย้ายมาอยู่เลย
ตั้งแต่เขาทำหมู่บ้านแล้วแต่เขาซื้อเพราะเพราะเขาอยู่ที่ฝั่งธน
เขาก็อยากขายเรามาดูเราชอบ

อาจารย์อามที่พังงา เขาเห็นวิญญาณผู้หญิงผมยาวอยู่ตน ระเบียงข้างบน อืม
แต่เราก็ไม่ได้บอกแฟนหรอก แต่เราชอบบ้านหลังนี้แล้วแหละ

ผู้หญิงนะ แม่ เสียงอะไรอะ เพราะว่า เราก็ทำเป็น
เราทำเป็นห้องพระ ห้องพระเสร็จปุ๊บ ค่ะ

นี่เดือนที่หกแล้วนะ
เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปคุยอะไรกับใครมาก
จนวันที่เรามีปลาร้า
เสร็จปลาร้าที่เราไปแจกหมอตอนเนี้ย
เราก็เอาไปลองให้ข้างบ้านลองชิม
คุณยายฝั่งตรงข้ามบ้านก็
ก็บอกว่าอยู่บ้านนี้สบายดีใช่ไหมคะอะไรเขาถาม แปลก ค่ะ

เราก็บอกว่าโต๊ะก็เป็นอิสลามว่าโต๊ะทำไมพูดอย่างนั้น ค่ะ
ที่บ้านนี้มีผีผู้หญิงผมยาวเหรอทำเสียงแปลกๆ

ไม่เราอะเราเราออกตัวก่อนว่าเรารู้แล้วนะ อ๋อ
เขาก็เลยเล่าเลยทีนี้มันจริง
จริง เกิด หลังจาก จริงเห รอ
และทีนี้ในช่วง ห้าหก เดือนที่มาอยู่
มีลูกน้องคนขับรถน่ะนะ
มันลาออกไปสามคนแล้ว อืม
เพราะมันนอนไม่ได้มันบอก
กำลัง ฟังแม่เพลินเลยอะ โอ้ เอาเอา ก็นี่ไงแล้วแล้วแฟน เรา แฟนเราก็บอกนี่ เออกำลังเพลิน เลยเนี่ย ค่ะ
เธออย่าเพิ่งเพิ่งขาดนะเพราะ ฉันได้เงินฉันได้เงินเข้าทุกคืนเลยอุ้ย
รู้ไหมว่าดีลงานจองงานโอนเงินกันก่อนเที่ยงคืนทุกวันเลย ค่ะ

ใครอยู่ด้านหลังแม่นะคะ
แล้วในในความที่เราสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน
เรารู้สึกว่าเขาอยากได้เรือนไทยเพราะสองสามวันนี้ฝนมันตก
แฟนก็ขับรถตระเวนหาเพราะเราบอกแฟนแล้ว
บอกอุ๊ยทำไงดี เพราะว่าคุณเขาอยากได้เรือนไทย
ขับรถตะเวนหาแถวลำลูกกาเนี่ย

ไม่ได้ได้มาเมื่อวาน ไหน
เมื่อวานวันพระนี่ไง

ฉันกำลังจะทำสนาม ค่ะ
อันนี้เผยให้เห็นที่แรกเลยไหมแม่

เพราะเมื่อวานนี้ลูกน้องขับรถตระเวนที่อยุธยา
มันส่งรูปมาเอาเรือนนี้ค่ะ
แล้วเมื่อคืนเสร็จงาน

ว่ะ เมื่อ คืนยกกับแฟนโอ อุ้ย
เมื่อคืนน่ะ เสร็จงานว่างดึกไง
เราก็ว่าตรงนี้มันเป็นสวนดอกไม้ ค่ะ

ฉันรีบเอาไปวางแล้วขึ้นบ้านเลยนะ ค่ะ

ดีมากงานเข้ามาอีกสองงาน

ถือว่าเป็นความเชื่อเนาะแม่สิตางเนาะ
เอาจริงดูเหมือน แม่จะ เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้มากเลย แต่ไม่รู้ นะ

แต่เงินเข้าบัญชีฉันทุกคืน

ผู้ชายผู้ชายคนอื่นโอนให้หรือเปล่า
ผู้ชายเขาแอบชอบแม่หรือเปล่า

แม่กลัวจะตายแม่แม่ปรึกษาไอ้พวก

โบกัสมาเอาอาจารย์มาด้วยหู
เลยบอกเขาบอกเขาอยากได้อะไรก็

มามีแต่เรื่องแล้วเรายังหาเรือน
ไม่ได้ เอาว่าหาเรือนได้แล้วก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขคุณแม่
คุณแม่เชื่อใช่ไหมว่าคุณแม่เนี่ยมีเซนต์พิเศษอะไรแบบนี้มี

แล้วแม่เสียดอกเดือนละห้า

สองสามเดือนเนี่ยสองสามเดือนหลังแต่ปีใหม่เนี่ย

แล้วทีนี้ พอเรารู้

แล้วเราก็เดินบ่นอยู่ตรงระเบียงที่
ที่คุณเขายืนน่ะ ชาวบ้านก็เห็น ค่ะ

ถ้าอีกสองสามวันไม่ได้เงินเนี่ยโอ้โหทำไงดีวะ
คือเราบอกยอดเลยนะ เออ บอกยอดเลย อ่า
อย่างสมมุติบอกสิบห้าบาท แต่มันเป็นแสนหลายแสนอะเรา บอกยอด ค่ะ อา
งานมาคืนนั้น ประมาณสี่ห้างานครบยอดเลย ครบยอดอืม
แต่ไม่เหลือเศษนะเดี๋ยวสมมติบอกไปเออบอกไปสี่แสนหกได้สี่แสนหกเลยเออในคืน นี่
นั้น ใน คืนนั้นเรานั่งอะไรนะคะเราแบบ เชื่อ เนาะ ค่ะ
เขาพิมพ์มาพิมพ์มาเสร็จปุ๊บรับไหมคะรับปุ๊บโอนรับปุ๊บโอน
โอ้โหเฮงมากคุณแม่แล้วเมื่อคืนคุณแม่ได้ขออะไรท่านว่าอยากได้คุยกับในรายการ
เป็นอย่างเดียวที่ฉันอยากทำฉันอยากทำสถานปฏิบัติธรรมที่พิจิตร
ได้ ส้มอยู่นะแม่ อะหนูเอามาเองด้วยอะ เพราะวันนี้เราเราเน้นเฮฮานะ

ในมือหนูนะแม่หนูถือส้มอยู่

ให้แบบส่งกระแสจิตมาว่าให้ส้มหยุด
เดี๋ยวหนูจะบอกคุณแม่ว่าหนูกำลังจะปล่อยส้มนะ

สะอาดมากคุณแม่หนูล้างมือเรียบร้อยฉีดแอลกอฮอล์แล้ว อืม
ไม่ได้ ไปจก ผู้ชาย ใน นั้น พร้อมแล้วนะแม่หนูกำลังจะปล่อย นะ
หนูกำลังจะปล่อยนะแม่แล้วเดี๋ยวแม่ให้สัญญาณ
ให้บอกว่าหยุดแล้วดูนะว่าส้มจะหยุดหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ

อุ้ยหยุดไหมคะ หยุด
เดี๋ยวนะแม่เมื่อกี้มันหล่นจากโต๊ะมันหยุดเพราะว่ามันตกหรือเปล่า

มันสุดทางอะ มัน หล่นแบบหล่น

เมื่อกี้ตากล้องดูไม่ทันขออีกรอบเอามาจากทางขวัญแล้วกัน
ขวัญส่งมาแป๊บหนึ่งนะแม่เดี๋ยวให้สัญญาณก่อน

อยู่ในมือขวัญขวัญมือสะอาดหรือเปล่า อ่ามือ สะอาด เอามือเรียบร้อยเจล แอลกอฮอล์ เรียบร้อย ตายแล้วเสียงอะไรตกใจฉันก็กลัว เอาเลยนะ ต้องให้สัญญาณไหม หนึ่งสองสาม หยุด อุ้ย อยู่ต่อ หน้า อุ้ย แม่ มัน
ส้มแม่หยุดได้ แม่พลังส่งมาถึงจริงๆเหรอคะ เออ
คุณผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ฮะ แม่ไอ้ส้มที่หยุดนิทานได้ไหมคะมันจะเฮงไหมคะ
นี่ดาราดาราเดลี่ตุ๊ดแรงมันแย่งกันกินเลยวันนั้นน่ะ หรอ แม่ตุ๊

มันบอกจะได้เฮงเหมือนแม่ว่ามันแย่งกิน เลยเออ เออ
มันเที่ยวโพสต์ว่าแม่เป็นมิสโควิดอยู่เนี่ย
หนูขอท้าทายอำนาจแม่อีกอย่างหนึ่ง
ส้มเนี่ยมันเบสิกแล้วใครก็โยนส้ม
หนูขอโยนทุเรียนได้ไหมแม่
ทุเรียนอะ เดี๋ยว เอาหน้า เอาหน้ากูรับได้ไหมฮะ ทุเรียนหยุดได้ไหม แม่

หนูโยนมังคุดให้นะหนูถือ

นะหนึ่งสองสาม หยุด

ไม่น่าหยุด ไม่

ที่ช่องสามอะไม่หยุดมะนาวไม่หยุด

จริงอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

คุณแม่หนูขอเสียง
เสียงในที่แบบว่าหลายคน cover กันหน่อย
เสียงส้มหยุดของคุณแม่แบบออริจินัลวันนั้นน่ะ

แต่แม่อาจจะจำ คำพูด ได้ไม่หมดนะเอา สั้นๆเอา สั้นๆ
สั้น หนึ่งสอง

คือมันมันเป็นบ้านไม้แบบห้องแถวคนจีนน่ะ
แล้วฉันถือส้มจะกินส้มแล้วส้มมันมันหล่น
แล้วมันกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปแล้วพอฉันตกใจฉันบอกส้มหยุด
แล้วมันหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
น่ารัก ดี คุณแม่สั่งส้มหยุดได้ เอ อ
พวกแชร์กันแล้ว บอกต้องให้แม่สีตางไปสั่งให้โควิดหยุด
แต่ แต่มันจะไปเมื่อไหร่ไอ้โควิด

เดี๋ยวเย็นนี้เย็นนี้ แจกแกงเขียวหวาน ค่ะ
แจกปลาร้าที่บางกะปิค่ะนี่

มีดาราหลายคนร่วมงาน นี้ ค่ะ

ได้ไหมอีกนิดนึงที่หลายคนจำความน่ารักของแม่ได้ครั้งแรกเลย
นั่นคือการสะบัดให้แม่สะบัดทิ้งท้ายเรานิดนึงได้ไหมจ๊ะ

เขาบอกว่าหมอบอกไม่ให้เครียดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ

มาสร้างรอยยิ้มให้พวกเราเนาะ